งานช้างแฟร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จังหวัดสุรินทร์เปิดงานมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม
อืม ค่ะ อืม ดราม่ามาตลอด ตั้งแต่วันเปิดงานแล้วอะค่ะก็คือการนำพราหมณ์มาร่วมพิธี
แล้วก็มีเรื่องของเด็กตีกันแต่นี่คือภาพเกี่ยวกับเรื่องของความดราม่าครั้งล่าสุด
นี่เป็นภาพงานคอนเสิร์ตในงานช้างแฟร์นะคะ คุณผู้ชมนับได้ไหม
หรือกะจากสายตาน่าจะประมาณเท่าไหร่คะ โอ้โหคือกะไม่ได้เลยจริงๆ
ใหญ่มากจริงนะคะเนี่ยพอเขาเห็นภาพแบบนี้โควิดตามมาเลย
คำว่าโควิดเนี่ยดังกล้องขึ้นมาในหัวแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ
คลิปนี้ค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพช่วงคอนเสิร์ตของคุณปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ค่ะ
หลายเพจเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้อีซ้อขยี้ข่าวหมอแหลปแพนด้า
เอามาลงแล้วพูดถึงเรื่องเดียวกันความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
หนึ่งในคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์และบอกว่าอดสงสัยไม่ได้เลย
ภาพนี้ปาเต็ดคุณยุทธนาบุญอ้อมค่ะซึ่งเป็นเจ้าพ่อ music festival ของเมืองไทยนะคะ
แล้วก็มีข่าวว่าเพิ่งยกเลิกการจัดงาน Big Mountain ซึ่งเป็นเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไป
ปกติแล้วจัดที่เขาใหญ่ ไม่ใกล้ไม่ไกลหรอกค่ะที่สุรินทร์เนี่ยนะคะ ค่ะ
เต็ดเอาภาพนี้มาโพสต์ไว้และระบุว่าเห็นภาพงานช้างที่สุรินทร์เมื่อคืนนี้แล้ว
ได้แต่สงสัยว่าทำไม ทำไมเนาะจุดจุดจุด ชาวเน็ตหลายคนค่ะ อืม
โพสต์คอมเมนต์เลยแนะแนวทางให้ป๋าเต็ดเผื่อว่าจะสามารถจัดงานคอนเสิร์ตได้บ้าง
แต่ละคนนำเสนอแตกต่างกันไปเช่นคอมเมนต์นี้บอกว่า
ต้องย้ายไปจัดงานที่สุรินทร์ครับป๋า บางคนบอกว่าย้ายไปจัดสุรินทร์เลยฮะ
ถ้าไม่ได้ก็มีพัทยาบุรีรำให้เลือก
มาตรฐานมาตลอดค่าของงานอยู่ที่งานของใคร
ช้างกับวัวมันคนละเบอร์กันหรือเปล่านะอันนี้คืออ่านคอมเมนต์ให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
ทีนี้จากภาพนี้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตลอดทั้งวันช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
เรียกเลยค่ะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องประชุมด่วน
แล้วก็ถ่ายคลิปคลิปนี้ไว้โพสต์ชี้แจงลงในเพจของจังหวัดเนื้อหาหลักๆคือ
มีการประชุมและมีมติให้เลิกจัดงานสองวัน สิบแปด และ สิบเก้า ธันวาคม
แนะนำให้ไปดูการจัดคอนเสิร์ตเมืองพัทยาเป็นต้นแบบ
มีการจัดเก้าอี้ให้นั่งเว้นระยะห่างที่ชัดเจนจัดโซน
ถ้าแก้ไขปัญหาได้จะพิจารณาให้จัดคอนเสิร์ตต่อไป

ผู้จัดเนี่ยก็ไม่สามารถจะจัดการนะที่ผ่านมานะที่ผ่านมาไม่สามารถจะจัดการให้
ทางที่ประชุมก็เลยมีมติให้ยุติการจัดคอนเสิร์ต
ในงานช้างไปสองวัน คือวันนี้นะครับกับวันพรุ่งนี้
ให้ฝ่ายผู้จัดเนี่ยนะครับไปดำเนินการจัดการพื้นที่
นะคะในทุกๆคืนเขาจะมีการจัดคอนเสิร์ตถือว่าเป็นไฮ
ร้องแต่ละคนที่มาขึ้นเวทีก็มีแต่ดังทั้งนั้นเลย

จากเรื่องของโควิดแล้วก็คือเรื่องของ วัยรุ่นตีกัน
ใช่ แต่ว่าก็ต้องเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ตามมา
เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้คือภาพมันฟ้องว่าคนมันก็แน่นจริง

มาตรการอะไรที่จะออกมาดูแลไม่ให้เกิดภาพแบบนี้ขึ้นมาอีก
หลาย คนก็เป็นห่วงไงหวั่น ว่าจะเกิดคลัสเตอร์ใหม่นั่นเองนะคะ ใช่ค่ะค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศที่สุรินทร์ดูกันไปแล้ว